เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับประมาณแปดโมงครึ่ง
มีผู้ถูกยิงนะฮะได้รับบาดเจ็บ
คนถูกยิงเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงเป็นภรรยานะครับ
ส่วนมือยิงเนี่ยเป็นสามี
ซึ่งปรากฏว่าแม่สามีเนี่ยก็พาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ
จากการสอบสวนของตำรวจทำให้ทราบว่าสามีที่ยิงเนี่ยนะฮะ
คนก่อเหตุชื่อว่านายเทพสุพรรณภวงกัญญาอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ยิงภรรยานะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ย ไปคบหากับผู้หญิงคนอื่น
แล้วอยากเลิกกับภรรยาคนนี้นะบอกกี่ทีว่าขอเลิกขอเลิกให้ไปอยู่ที่อื่นก็ไม่ยอมไป
แต่ว่าคนที่ไม่ให้ไปเนี่ยไม่ใช่ใครนะฮะคือแม่ของตัวเองนะครับ
แม่สามีเนี่ยบอกไม่ได้ลูกสะพ้ายคนนี้ดีมากไม่ให้ไปไหนนะครับ
แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทางคนเจ็บนะครับบอกว่าได้พูดกับสามี
เพราะว่าสามีก็แบบพยายามหาเรื่องจะไล่เธอออกไปอยู่ที่อื่นอีกค่ะนะครับ
บอกว่าก็ไม่เป็นไรคือถ้าจะไปมีใครอะไรยังไงก็ไม่ว่า
แต่ว่าฉันก็จะอยู่กับแม่สามีเนี่ยอยู่ที่นี่แหละ
ปรากฏว่าฝ่ายนายเทพสุพรรณไม่พอใจ ยิงเขาเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เธอก็มาอยู่กินกับนายเทพสุพรรณพวงกัญญาอายุสามสิบเก้าเนี่ยนะฮะได้สักประมาณ สองปีแล้วนะครับ
โดยมีแม่สามีอยู่ด้วยก็อยู่กันสามคนที่บ้านหลังนี้
ระยะแรกไม่มีปัญหาอะไรแต่ระยะหลังนายเทพสุพรรณเริ่มเปลี่ยนไป
โดยเฉพาะช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีชาวบ้านมาบอกว่า
เห็นว่าไปอยู่กับหญิงอื่นในหมู่บ้านใกล้เคียงไปหากันเป็นประจำ
ก็เลยเป็นสาเหตุให้นายเทพสุพรรณมาหาเรื่องพยายามทำให้เธอเนี่ยออกไปจากบ้าน
แต่ว่าแม่บอกว่าโอ้โหลูกสะพ้ายคนนี้ช่วยทำนาทำมาหากินดีมาก
พ่อของสามีก็เพิ่งเสียไปเมื่อสามเดือนเพราะฉะนั้นจะมาไล่ลูกสะพ้ายคนนี้ไม่ได้
แต่ว่าเช้าวันนี้ครับประมาณแปดโมงครึ่งเนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาทำนาประมาณแปดโมงครึ่ง
แม่สามีนะเขาก็ไปทำนาที่บ้านก็เหลือสองคนคือนางหนูประคองกับนายเทพสุพรรณนะครับ
นายเทพสุพรรณก็มาหาเรื่องเหมือนเดิมอีก คือพยายามจะหาเรื่องเพื่อจะให้เธอเนี่ย ออกไปอยู่ที่อื่น
ทนไม่ได้แล้วหนีออกไปอยู่ที่อื่นวันนี้เธอบอกว่าเธอก็เลยพยายามใจเย็นแล้วนะ
ก็บอกว่าไม่เป็นไรคือถ้าไม่รักแล้วอยากจะไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอยากจะไปอยู่กับเขาเนี่ย
ก็ไปได้ก็ไปเลยเชิญเลยเธอไม่ว่าแต่เธอก็จะอยู่นี่แหละ
ช่วยแม่ทำมาหากินช่วยทำนาไป ปรากฏว่าตอนที่เธอพูดอย่างนี้เสร็จ
แล้วกำลังจะเดินหนีไปเพื่อจะไปช่วยแม่สามีทำนา
นายเทพสุพรรณใช้ปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ นี่ฮะ ยิงใส่หนึ่งนัด โอ้โห
หนึ่งนัดนะครับแต่ว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นกระสุนลูกหวาน
คงเหมือนกระสุนลูกปลายคือหนึ่งนัดแต่ว่ามันออกไปเป็นสามนัดมันกระจาย
เข้าที่ต้นขาซ้ายเนี่ยไปสามจุดนะชายโครงอีกสองจุดนะครับ
กระสุนฝังในนะครับ อืม พอยิงเขาแล้วขี่จักรยานยนต์หนีเลยฮะ ค่ะ
นั่นคือภรรยาตัวเองนะ ไม่ดูเลยว่าเจ็บมากเจ็บน้อยอะไรยังไง โอ้โห
ขี่จักรยานยนต์หนีเลยค่ะแล้วแม่ได้ยินเสียงเขาก็มาดู
ก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะครับเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่า วันนี้เนี่ยนะครับ ตอนได้ยินเสียงปืนก็มาดูกันนะครับ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเลือดอาบเลยแล้วพยายามจะวิ่งมาที่ทุ่งนาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าถูกสามียิงนะครับแล้วก็เห็นสองคนนี้ทะเลาะกันบ่อย
เพราะว่าฝ่ายชายไปชอบผู้หญิงที่หมู่บ้านใกล้เคียง
แล้วพยายามจะไล่ภรรยาออกจากบ้าน แต่แม่สามีไม่ยอมญาติญาติก็ไม่ยอม
เพราะว่ารักลูกสะพ้ายคนนี้มาก เวลาหกโมงเช้านี่แหละเดินออกมามาดูหน้าบ้านก็ได้ยินเสียงปืนโป้งใหญ่เออ ไปหรือยังเนาะก็เลยคิดอย่างนี้พอไปเจอแกก็ร้องไห้ตัวเหลืองหมดเลยอ่า ก็เอาขึ้นรถมาก็มาดูแผลให้มาดูลูกกระสุนมานับดูตั้งเจ็ดแปดเม็ดน่ะเออเลือดแกก็ออก
เขาไล่หลายครั้งแล้วเขาจะเอาคนใหม่มาอยู่แต่แม่ย่าน่ะไม่ให้ลูกสะพ้ายไป
ให้ดำนาช่วยข้าวทำข้าวเสร็จทำข้าวเสร็จถึงไปก็ได้
แม่เขารักอยู่เขารักลูกสะพ้ายเขาอยู่แต่ลูกชายเขาจะเอาคนใหม่มาอยู่
เขาขยันเขาช่วยย่าทำนาทำอะไรนะแล้วหาปลา หาปลาตอนกลางคืนเขาก็ไปไปเก็บเห็ดไปอะไรนะ
เพราะว่าลูกชายคนนี้ไม่ค่อยสนใจ
ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปดูหมู่บ้านใกล้กันนะฮะ
ที่บอกว่าเป็นบ้านของหญิงที่ฝ่ายนายเทพสุพรรณเข้าไปชอบอยู่เนี่ย
ไม่เจอนะครับผู้หญิงคนนั้นเจอแต่พี่ชาย
ซึ่งเขาบอกว่าน้องสาวของเขาเองก็เพิ่งเลิกกับสามีมา
มีลูกด้วยกันกับสามีเนี่ยสี่คนนะแต่เลิกกันแล้วแล้ว
ก็เห็นไปมาหาสู่กับนายเทพสุพรรณอยู่นะครับ จนกระทั่ง
นะครับพวกผมก็บ่บ่ค่อยสุงสิงกับเขานะ มีคนมาหาสิครับ ไปพวกผมก็บ่ได้ถามได้หยังสินะ
ก็คือผู้หญิงนี่เขาก็มีแฟนมีลูกแต่ว่ามีมีลูกสองสามสี่คน

ผู้คนกับคนนี้กับคนสัมภาษณ์เนี่ยเพิ่งจะคบกันครับ
คบกันได้บ่ท่านพ่อเดือนมั้งมันวะ
ก็ชาวบ้านก็บอกว่าเห็นนายเทพสุพรรณขี่จักรยานยนต์ไปนะครับ
แล้วก็มีกิ๊กสาวคนใหม่ซ้อนท้ายไปด้วย
เนี่ยฮะตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะฮะ
ไงก็คือก่อคดีอะยิงเขาบาดเจ็บอะ
ใช่ค่ะโอ้โหมีกิ๊กก็ทำร้ายจิตใจเขาพอแล้ว